คิดว่าตัวเองต้องตาย

ปงอนิจจังไว้

พุทธนิมิตัง ธัมมนิมิตัง สังฆนิมิตังไว้แต่สิ่งที่ดี สิ่งที่เป็นมงคล
ข้าวโต๊ะสามสี่พันโอ้โหดีคุณดี
ก็ไม่หลงให้ไปนะ เนี่ยส่วนมากจะอย่างนี้นะ
นี่ไง คำพูดที่มันลวงตาคำพูดของคนที่ยืนต่ำเชื่อไม่ได้
พอดีเลย หญิงเจ็ดชายเจ็ด มีลูก
สี่คน